ไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อยนะครับ

คุณผู้ชมผู้ชายสูงวัยค่ะพิการด้วยอยู่บ้านคนเดียว
ไปเสียชีวิตอยู่ในโอ่งค่ะโอ่งน้ำลักษณะท่าคุดคู้แบบนี้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่นะคะลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สามร้อยหก หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลนาบอกคำ อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ไปพบผู้ตายชื่อว่านายจันแก้วใจนางงามอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
จมน้ำในโอ่งลักษณะท่าคุดคู้ขดตัวแบบนี้
ระดับน้ำคือปริ่มจมูกข้างโอ่งไปพบขาเทียมวางอยู่ข้างหนึ่ง
เนื่องจากว่านายจันแก้วเขาเคยประสบอุบัติเหตุขาขาด
แล้วต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยประทังชีวิต
นายจันแก้วอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวเลิกลากับเมียไปหมดแล้ว
ส่วนลูกก็ทำงานต่างจังหวัด
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยละเอียดแล้ว
ก็นำร่างของผู้ตายขึ้นมาจากโอ่งแล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบว่าคิ้วซ้ายของผู้ตายมีบัตรแผลแตกด้วย
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไหม
ก่อนตายเนี่ยคือผู้ตายจะไปตักน้ำที่โอ่งแล้วคือเป็นลม
พอเป็นลมเสร็จปุ๊บศีรษะคิ้วที่มันแตกไปกระแทกกับขอบโอ่ง
แล้วช่วยตัวเองไม่ได้ขาขาดด้วยไงช่วยตัวเองไม่ได้เสร็จปุ๊บ
ก็เลยพลาดตกลงไปแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตในโอ่ง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องส่งศพนายจันแก้ว
ให้คุณหมอไปชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งนะคะ
แล้วก็จะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ